รักอมตะ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจริงนะฮะทุกผู้ชมครับ
คือได้ยินเรื่องราวแล้วยังรู้สึกว่าโอ้โหคุณตานี่มั่นคงในรักกับคุณยายจริง
คือเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนคนหนึ่งจริงนะ
คุณยายเสียชีวิตมานานถึงยี่สิบเอ็ดปีค่ะคุณตายังเก็บศพภรรยาเอาไว้นะฮะ
แล้วก็เพิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าช่วยชาปนกิจศพภรรยาให้หน่อยเถอะ
ท่านผู้ชมครับคุณตาที่เราพูดถึงท่านนี้นะครับ
ร้อยตรีชาญจันวัชการนะครับ
ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะนี่เจ้า
ที่มาช่วยกันนำโลงศพที่มีร่างของคุณยายภรรยาของคุณตาเนี่ย

เพื่อจะไปชาปนกิจ
คือ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ คุณยายเนี่ยชื่อจิรวรรณนะฮะภรรยาของคุณตา
ร้อยตรีชาญนี่คุณตาชาญร้อยตรีชาญ คุณยายจิรวรรณเนี่ยเสียชีวิตเมื่อ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภาพซ้ายมือ นี่คือคุณยายจิรวรรณเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพัน
นะฮะตอนนั้นเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว คุณตาก็นำร่าง
ของภรรยาเนี่ยมาเก็บเอาไว้ที่บ้านเนี่ยแหละบ้านอยู่ที่ซอยราม
อินทรายี่สิบสามเขตบางเขนกรุงเทพ นี่เจ้าหน้าที่ไปช่วยขนร่างเมื่อวาน
เพื่อไปชาปนกิจคุณตาก็ยังร้องไห้เจ้าหน้าที่ก็เปิดโลงให้ดู
หน้าอีกสักครั้งหนึ่งก่อนจะนำโรงศพไปตรงนี้นะครับ
ผู้ชมครับ บ้านของคุณตานี่เป็นที่ดินโล่งนะฮะ แล้วก็มี
ลักษณะอิดที่ก่อเป็นห้องนอนมีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้านะ ไม่มี ค่ะ
ไฟฟ้า นี่ฮะ คือส่วน จุดที่อยู่กับศพของภรรยาเนี่ยเป็นส่วน ติด
กับกำแพงหลังบ้านที่เป็นลักษณะกระต๊อบขนาดเล็ก ด้านในจะมี
ตู้เหล็กอยู่แล้วก็มีสุนัขอยู่อีกหกตัว เจ้าหน้าที่ก็ได้นำ
ร่างของคุณยายจิลวันภรรยาของคุณตาชาญเนี่ยใส่ในโรงศพ
ที่นำมาใหม่นะฮะตรงนี้นะครับมีคุณตาเนี่ยนั่งอยู่ข้างโรงเมื่อ
สักครู่นี้แล้วก็กล่าวคำร่ำลาภรรยาด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ
แม่ ไปไม่นานหรอกแม่ แม่ไปไม่นานแม่นะ แล้วแม่ก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านของแม่เอง
ครั้งนี้ไปไม่นานหรอกแม่ ไปธุระไม่นาน
ไปทุกคนนะลุงนะไม่ว่าใครเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ก็ต้องไปทุกคนแหละ
คือคุณตาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะ
ชาปนกิจศพภรรยาสักทีหนึ่งนะฮะ
ก็อาจจะมองว่าตัวเองก็อายุมากขึ้นเรื่อยแล้วด้วย
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบสองปีแล้วคุณตาเนี่ยนะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็นำศพของคุณยายเนี่ย
ไปประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดสาคอนสุดประชาสรรค์นะครับ
คุณตาชาญสามีก็เนี่ยฮะไม่ห่างเลยครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่วัดสาคอนสุนประชา
สันนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้

ทุกขั้นตอนนี่ช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่
จะนำโรงศพของคุณยายจิรวรรณ ขึ้นเมนเข้าเตาเผา

หลังจากนั้นช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณตาชาญไปทำพิธีเก็บอัฐิของคุณยายจีรวรรณ
กระดูกส่วนหนึ่งคุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บใส่โกรธเอาไว้
ที่เหลือก็ห่อด้วยผ้าขาวนำไปเก็บไว้ที่ห้องเดิม
ที่เคยนอนเฝ้าร่างของภรรยามายี่สิบเอ็ดปีนั่นแหละ
คุณตาชาญบอกว่าแม้ร่างของภรรยาจะไม่อยู่แล้วในตอนนี้
แต่จะทำเหมือนกับที่เคยเป็นอยู่
จะนอนอยู่ข้างกระดูกของภรรยาแทนโรงศพเมื่อก่อนนี้
แล้วจะคุยกันทุกวันเหมือนกับที่ทำมาก่อนหน้านี้
ถามว่าจะทำถึงเมื่อไหร่คุณตาบอกก็จะทำจนกว่าจะหมดลมหายใจ
วันนี้อายุเจ็ดสิบสองแล้วคุณตาชาญ แล้วหวังว่า
จะได้ไปอยู่ด้วยกันในอีกครั้งหนึ่งในโลกหลังความตาย

ทุกวันนี้เนี่ยสุขภาพของคุณตาชาญไม่ค่อยแข็งแรงนะครับทุกผู้ชมครับ
เหินไม่ค่อยสะดวกนะฮะคุณตาชาญบอกว่า
ทุกครั้งเวลาที่หลับตานอนก็ทำใจเสมอ
ว่าอาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาก็ได้
และจะได้ไปอยู่กับภรรยาอีกสักครั้งหนึ่ง

นี่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราที่ไปคุยกับคุณตานะฮะ
คุณตาชาญเล่าถึงความรักที่มีต่อภรรยานะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณตาชาญบอกว่าอย่างนี้ครับ
หลังจากที่คุณตาเนี่ยเรียนจบเพศรัชศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

คุณตาชาญก็ได้สอบเป็นทหาร
เป็นนายทหารที่กรมการแพทย์ทหาร
แล้วถูกส่งไปอยู่แนวหน้าในพื้นที่ทางภาคใต้
เพื่อไปคอยช่วยเหลือทหารเวลาได้รับบาดเจ็บ
คุณตาชาญมีหน้าที่นำทหารที่บาดเจ็บเนี่ย
จนกระทั่งได้มาเจอกับคุณยายจีรวรรณ
ที่เป็นภรรยาเจอกันเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
หลายคนต้องบอกว่ายังไม่เกิดแน่นี่นะฮะ
จากนั้นก็จดทะเบียนสมรสกันแล้วคุณตาก็ถูกส่งไปประจำการที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นไปอยู่ใต้เจ็ดปี ก่อนจะย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกครั้งเมื่อปีสองห้า
ก็เช่าห้องอยู่ด้วยกันมีลูกนะลูกชายคนแรก
ตอนนั้นก็ตัดสินใจลาออกจากราชการเพื่อมาเลี้ยงดูลูกมีเวลาอยู่กับครอบครัว
แม้จะลำบากแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขได้ใช้ชีวิตอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่ต้องไปแบบประจำที่นู่นประจำที่นี่ จนกระทั่งมีลูกด้วยกันสองคน
ผ่านมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณยายจิรวรรณ ความดันพุ่งสูงแล้วเสียชีวิตกระทันหัน
คุณตาชาญบอกทำใจไม่ได้ ตอนนั้นทำใจไม่ได้จริงๆนะคือแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรเรียบร้อยนะฮะ
แจ้งเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตอะไรเรียบร้อยแต่ตัดสินใจไม่ชาปนกิจ
ไม่เผาศพภรรยา เก็บศพภรรยาไว้ที่บ้านโดยที่ลูกคนโตเนี่ยไม่รู้เลย
เพราะไม่ได้บอกกลัวว่าลูกเนี่ยจะกระทบกับการเรียนอะไรประมาณอย่างนี้

หลังจากเสียชีวิตแล้วคุณลุงจัดการกับร่างคุณป้ายังไง

ถึงถึงขั้นขนาดนี้แล้ว
คุณป้าก็ จะกลับฟื้นคืนคืนชีวิตไม่ได้ ก็จำเป็นว่าให้ท่านให้ท่านอยู่ด้วยกัน
ทางกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมนะครับที่ไปช่วยเหลือคุณตาชาญเพื่อนำศพของคุณยายไปชาปนกิจให้
เนี่ยนะครับนี่ฮะคุณยุวดีนะครับบอกว่า ตอนที่
รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย
แวะเอากับข้าวมาให้คุณตาทุกสัปดาห์
ก็ไม่เคยเจอความผิดปกติอะไรนะครับ

จนกระทั่งยี่สิบแปดเมษายน
คุณตาชาญเนี่ยไปหาคุณยุวดีที่

แล้วบอกว่าช่วยไปดูศพภรรยาให้หน่อยเถอะ

คุณตาบอกภรรยาเสียชีวิตมาแล้วยี่สิบปี

แต่พอไปถึงเฮ้ย เจอจริง

แกปั่นจักรยานไปหาหนูที่มูลนิธิ

แกบอกว่าไปดูยายหน่อยยายเสีย
หนูคิดว่าอ้าวไหนตาบอกอยู่คนเดียว
แกบอกว่าไม่ใช่เสียไปยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วกระดูกอยู่ที่ไหน
หนูก็คิดว่าแบบว่าแกเผาไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้พี่
ทีนี้แกก็บอกว่าอยู่ศพอยู่ที่บ้าน

ก็มีจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ ก็คุณตาบอกคุณตาคุณยายมีลูกสองคน เออทำไมปล่อยคุณพ่ออยู่กับศพคุณแม่ยี่สิบเอ็ดปี ใช่ คุณผู้ชมส่งมาใน เฟซบุ๊กไลฟ์เลยถามว่าอ้าวแล้วลูกๆไปไหนทำไมไม่มาดูแล
แล้วทำไมคุณตาไม่บอกลูกบอกหลาน

คุณตาประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์กู้ภัย

คุณตาก็เลยไปหาที่สำนักงานบอกมาช่วยหน่อยเถอะ
เรื่องของศพภรรยา ลูกๆสองคนของคุณตาชาญเนี่ยคุณตาชาญบอกกับเราว่าไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้ งงไปหมด
ลูกไม่ดูแลพ่ออะไรไม่ใช่เลยนะฮะ แต่คุณตาชาญบอกว่าคุณตาขอเลือกใช้ชีวิตแบบนี้เอง ลูกสองคนเนี่ยคนหนึ่งเป็นสัตวแพทย์นะครับ ค่ะ อืม
ความจริงแล้วอาศัยอยู่บ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากพ่อเลย

ที่ต่างจังหวัด แต่คุณพ่อเลือกที่จะอยู่กับ ศพของคุณแม่ตรงนี้ อยู่แบบนี้ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้ทางกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยวันนี้มาที่บ้าน
คุณตาอีกครั้งนะฮะนี่ฮะทุกผู้ชมครับต้องขอบคุณกู้ภัยเขาเลยนะ มูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ใช่น่ารักมากมากนะคะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะมาทำความสะอาดพื้นที่บ้านคุณตาชาญให้ ให้ให้สะอาดสะอ้านสะดวกสบายขึ้น อืม
เพราะว่าตอนนี้สุขภาพคุณตาก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย เดี๋ยวหน้าฝนอีกใช่ไหมตอนนี้ ค่ะ
หลังคงหลังคานี่นะฮะเอาก็เหลือเรื่องฟืนไฟนะคุณตาบอกไม่มีไฟฟ้าใช้ อ่า ใช่ค่ะ
เผื่อเจ้าหน้าที่เขตหรือพี่ที่อยู่ใกล้ใกล้จะไปช่วยดูให้นะครับเผื่อคุณตาจะได้เออ
หรือว่าตอนนี้ไม่ต้องอยู่กับร่างคุณยายแล้วอะเผื่อลูกจะ นะคุณตาผมว่ายอมกลับไปอยู่กับลูกเถอะ มาดูแลเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราป่วยไหมอะไรยังไงด้วยอย่างน้อยจะได้มีคนดูแลใกล้ชิดนะคะ